ซึ่งหนึ่งในรายชื่อนั้นก็คือสาวแพทย์นับประพานั่นเองนะคะ
แต่ว่าแพทย์เนี่ยต้องบอกว่างานเข้าจริง
ในการรีวิวสินค้าของเธอใช่คุณ
โดยคุณแพทย์นับประพานะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในคนดังที่ถูกเรียกตัว
เผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้เข้าพบเจ้าหน้าที่แล้ว ส่วนสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งตรวจพบว่าไร้อย.นั้น แพทย์ชี้แจงว่าหมายเรียกรอบสองยังไม่มี ถ้ามีอีกครั้งก็พร้อมเข้าให้ปากคำ ค่ะ
จะฝากถึงผู้ผลิตทุกรายให้หยุดหลอกลวงผู้บริโภคด้วยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนท้องอีกอะ กี่ปีนี่หลานอะ
สองปีสามเดือนแล้วอะก่อนอีกอะแล้วตั้งแต่ก่อนท้อง
สองปีกว่าสองปีกว่าแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเรา
ตัวเนี้ยแพทย์ไม่ได้รับเองอย่างตัวของที่เคยเป็นข่าวเนี่ย
ของ Magic Skin เนี่ยอันนี้เรารับเราตรวจสอบเอง ยังยังไม่มีเลยค่ะ กับทางเจ้าหน้าที่มีการติดต่อ
ซึ่งแพทย์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามีแพทย์ก็ยินดีเข้าไป
เหมือนเมจิกสกินอะหลังจากนี้แพทย์วันผู้ผลิตทุกคนเลยนะคะ
อย่าหลอกดาวน์นะเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ซวยอะ
คือพวกเรานี่แหละแพทย์อยากให้ผู้ผลิตทุกคน เห็นใจคนบริโภค
อันนี้ก็เป็นการฝากปนขอร้องนะคะคุณผู้ชมยังไง
จะใช้สินค้าอะไรก็ตรวจสอบกันให้ดีด้วย
ว่าได้รับออยจริงหรือเปล่า อย่าหลอกลวงผู้บริโภคเลยนะคะ